เป็นเรื่องที่เอาใจช่วยสาวท้องแก่คนหนึ่งใกล้คลอด
ขับรถไปทำธุระอยู่ดีเอ้าปวดท้องอยากจะคลอดซะอย่างนั้น
ทำยังไงทางคลอดในรถเลยค่ะ คลอดเลยเหรอคะ
แต่ก็ปลอดภัยทั้งคุณแม่คุณลูกนะคะ
นี่ดูเป็นภาพจากเฟซบุ๊คเพจอสเจ๋งจันผ่องค่ะ
ก็เป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
และเจ้าหน้าที่มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐม
ช่วยกันทำคลอดหญิงสาวคนหนึ่งภายในรถเก่งหมายเลขทะเบียน
กไก่ฮนกฮูกสองเจ็ดห้าเจ็ดกรุงเทพ

ไก่ฮนกฮูก เจ็ดห้าเจ็ดค่ะ สองเจ็ดห้าเจ็ดกรุงเทพ
คือรถคันนี้เขาก็ขับรถไปทำธุระไง
แต่ต้องมาจอดอยู่ข้างทางบริเวณสี่แยกไฟแดงทุ่งพระเมน
ตำบลห้วยจราเข้อำเภอเมืองนครปฐม
เพราะว่าภายในรถมีสาวท้องแก่ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด

ปรากฏว่าคลอดออกมาอย่างสมบูรณ์ค่ะ
เป็นทารกเพศหญิงร่างกายแข็งแรงดีนะคะ
จากนั้นเมื่อพยาบาลไปถึงก็ช่วยกันตัดสายสะดือ
ทำความสะอาดแล้วก็ใช้ผ้าขาวห่มตัวเด็ก

ส่วนแม่เด็กเจ้าหน้าที่ก็นำตัวขึ้นรถไปพัก

พอช่วยเหลือกันเรียบร้อยถามถ่ายพูดคุยกันหน่อยค่ะ
เธอบอกว่าเธอเดินทางมากับสามี
จะไปธุระที่อำเภอกำแพงแสนนครปฐม
ระหว่างทางเออน้องเกิดอยากจะมาดูโลกแล้ว
ปวดท้องอย่างหนักก็เลยอ้าวจอดรถดีกว่า
ทำคลอดกันบนรถขณะเดียวกันก็แจ้งเจ้าที่ไปด้วย
โอ้โหถือว่าปลอดภัยนะครับ
แล้วก็ย้ำกันอีกทีเลขทะเบียนนะครับ
กไก่ฮนคูกสองเจ็ดห้าเจ็ดกรุงเทพมหานคร

เออดีใจด้วยยินดีกับคุณแม่ด้วยนะคะ